คุณผู้ชมมาต่อกันอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนกำลังจับตามอง
แล้วก็ให้ความสำคัญกรณีที่นายบัญญินเนี่ย
จะเคลื่อนย้ายตัวไปยังศาลทุจริตที่มีการนัดพิจารณาคดี
ทีนี้ก็กังวลกันว่าเอ๊ะการไปเนี่ย
มันจะมีความรัดกลุ่มมากเพียงพอหรือเปล่า
หลังจากที่มีข่าวแผนแตกออกมาว่าจะมีการกระทำการใด
หลายเหตุการณ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามแผนที่เขาวางเอาไว้เนี่ยนะคะ
เรื่องนี้อธิบดีกรมราชธรรมออกมายืนยันว่า
ตรการควบคุมตัวนายบัญญินตั้งพากรผู้ต้องหาที่วางแผนเตรียมแหกคุกเนี่ย
ขั้นตอนนะในการไปศาลวันพรุ่งนี้เนี่ย
ทุกอย่างเป็นไปด้วยความรอบครอบแล้วก็รัดกลุ่มอย่างมาก
วันพรุ่งนี้สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
นัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่นายบัญญินตั้งพากร
ตกเป็นจำเลยอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
อดีตเจ้าของสำนวนโอนหุ้นเสียชูวงเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยครั้งนี้สารมีคำสั่งห้ามบุคคลอื่นนะคะ
ที่ไม่ใช่คู่ความเข้ามาอยู่ในห้องพิจารณาคดีด้วย
ยกเว้นบุคคลที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้กระบวนการพิจารณาของศาล
และคู่ความในวันนัดตรวจพยานหลักฐานเป็นไปด้วยความรวดเร็ว
และเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนที่อยู่บริเวณศาลด้วย
จึงสมควรให้พิจารณารับนั่นเอง

จำเลยที่หนึ่งและทนายความมาศาล
คดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
เพื่อตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐาน
ร่วมกับเจ้าพนักงานในวันพรุ่งนี้เวลาสิบนาฬิกา
จากนั้นให้มีการนัดตรวจสอบพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายต่อหน้าศาล
ในช่วงบ่ายวันเดียวกันด้วย
ด้านพันตำรวจเอกนรัฐ เสวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์

แล้วก็ขอให้ความไว้วางใจกับเจ้าหน้าที่ราชธรรม
ที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง
เพราะเรื่องของกรณีการวางแผนหลบหนีของนายบัญญินเนี่ยเป็นข้อมูล

ระหว่างกรมราชธรรมแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อย่างใกล้ชิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ซึ่งตัวเองจะไม่ขอพูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยอะไร
แต่ขอให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนกองปราบปราม

ที่จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปนะคะ
ทีนี้ในส่วนของกรมราชทัณฑ์ก็ยืนยันค่ะ
ว่าในการดำเนินการควบคุมการเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังรายนี้
จะเป็นไปด้วยความรอบคอบแล้วก็รัดกลุ่มที่สุดก็คือเป็นไปตามมาตรฐานสากล
และจะมีการประสานงานกับศาลยุติธรรมเพื่อลดความถี่ในการนำตัวผู้ต้องขังรายนี้
เดินทางจากเรือนจำไปยังศาลคือจะทำให้เดินทางน้อยที่สุด
เพื่อสืบพยานให้น้อยที่สุดคืออาจจะไปพิจารณาทางเลือกอื่นอื่นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการสืบพยานผ่านจอหรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แทน
นอกจากนี้ยังได้มีการวางแผนร่วมกับตำรวจหน่วยงานต่างๆด้วย
ในการเสริมกำลังแล้วก็รักษาความปลอดภัยขณะเคลื่อนย้ายตัวด้วยนะคะ